ต่อกันที่สาวนาตาเลเดวิสกันบ้างดีกว่านะคะ

แล้วหลายคนก็มีการถามถึงอยู่เหมือนกันนะ

เพราะว่าเธอได้ออกมาบอกเล่านะคะว่า
เธอเองครั้งหนึ่งต้องเสียทายาทคนแรกไปค่ะ
ตาลีบอกว่าหลังจากแต่งงานกันไปตั้งแต่กันยายนที่แล้วกับสามี
เจ้าตัวกับสามีตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวจะมีเบบีเลยค่ะ
แล้วก็เป็นไปอย่างที่หวังนะคะแต่งงานไม่นานก็ทราบเลยค่ะว่าตั้งคัน
แต่ว่าอายุคันเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ก็มีเหตุบางอย่างค่ะทำให้ต้องเสียลูกน้อยไปนะฮะ
เธอและสามีก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้เห็นบอกว่าตั้งหน้าตั้งตาเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่กันดีกว่า
มาถึงตอนนี้ค่ะเจ้าตัวก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นโชคอีกอย่างหนึ่งก็ได้
หากว่าตั้งท้องในช่วงสถานการณ์แบบนี้อาจจะลำบากก็ได้
เพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าก็คงจะมีการวิตกกังวล
อยากรอให้พ้นช่วงนี้ไปอีกสักหนึ่งถึงสองเดือนเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ
เป็นกำลังใจให้นาตาลีแล้วก็คุณสามีด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักสดใสตลอดเวลานะ
แล้วก็บอกเลยว่าเป็นภรรยาทูตนะคะแต่ว่าใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์แบบสบาย

เลี้ยงไก่หน้าบ้านปลูกผักกินเองน่ารักสุดยอดค่ะ
ใช่แถมยังคิดบวกอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ